เรื่องเงินเงินทองทองนี้ไม่เข้าใครออกใครนะครับ
หลายคนเนี่ยทะเลาะกับเพื่อนเสียเพื่อนเพราะว่าถูกเพื่อนยืมเงินก็เยอะนะฮะ
ล่าสุดที่ชนบุรีครับสองคนนี้ผู้ชายทั้งคู่เขาก็รู้จักกันเป็นเพื่อนกัน
วันดีคืนดีเพื่อนขอยืมเงินหน่อยเท่าไหร่อะสามร้อย
ยืมไปสามร้อยแต่ยังไม่มีคืนสักทีก็เลยเอามือถือเนี่ยมาเป็นหลักประกัน
แต่เพื่อนที่เขาให้ยืมเงินก็ต้องการใช้เงินเหมือนกันไง
ทวงแล้วไม่ได้ก็เลยเอามือถือไปจำนำ
เจ้าตัวรู้ปั๊บเฮ้ยเอามือถือไปจำนำทำไมอะ
ทะเลาะกันสุดท้ายมีคนถูกแทงครับ
ตำรวจต้องมาเคลียร์เลยฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง
ซอยมาบยายเลียครับในพื้นที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
ช่วงประมาณสองทุ่มเมื่อวานนี้ครับสิบห้าเมษา
นี่ฮะคนเจ็บถูกแทงหน้าอกตรงจุดนั้นเนี่ยเลือดชุ่มเลยครับ
นายสารวุฒิอายุ สามสิบสี่ ปีบาดเจ็บนอนจมกองเลือดมีแผลถูกมีดแทงเข้าที่หน้าอก
และราวนมฝั่งซ้ายแผลลึกประมาณห้าเซนครับ
เจ้าหน้าที่รีบช่วยเหลือและส่งโรงพยาบาลทันที
ในที่เกิดเหตุเนี่ยไปเจอมีดปลายแหลมความยาวประมาณสักเจ็ดเซน
มันน่าจะเป็นแค่ช่วงช่วงปลายมีดนะฮะพี่มิ้วคุณผู้ชมแบบนี้ฮะ
ด้ามเนี่ยน่าจะหักเหลือแต่ส่วนปลายมีดแบบนี้นะครับ
ลักษณะของมีดหักออกจากด้ามแล้วก็มีคราบเลือดตกอยู่ด้วย
ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
คนก่อเหตุทราบชื่อว่าคือนายอับดุลรอกิฟคาน
หรือว่าในกิฟต์อายุ สามสิบสอง ปี ก็เป็นเพื่อนคนเจ็บ
แต่ว่าหนีไปครับ เป็นชาวปัตตานีขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
ก็คิดว่าคงหนีไปไม่ไกลอาจจะหนีไปหลบที่บ้านเพื่อน
หรือว่าคนรู้จักในย่านนั้นแถวนั้น
ตำรวจสอบปากคำนางสาวยามีละครับอายุ สามสิบหก ปีเป็นแฟนคนก่อเหตุ
เล่าให้ฟังบอกว่าทั้งคนเจ็บแล้วก็แฟนหนูเนี่ยเขารู้จักกันเป็นเพื่อนกัน
ทีนี้ก่อนเกิดเรื่อง แฟนหนูก็คือในกิฟต์เขาอาบน้ำอยู่
จู่คนเจ็บบุกมาถึงมาเคาะประตูห้องเมามาด้วย
ขอประตูโหวกเวกโวยวายบอกว่าโทรศัพท์อยู่ไหนเอาโทรศัพท์คืนมา
ก็นายเป็นคนเอาโทรศัพท์มาเป็นหลักประกันเพราะนายยืมเงินของเราไป
แล้วนายยังไม่เอาเงินมาคืนนี่นะเราก็ต้องรีบใช้เงินเอามือถือไปจำนำแล้ว
อาบน้ำเสร็จปั๊บก็รีบออกมาเห็นท่าไม่ดี
สารวุฒิลงไปคุยไปเคลียร์กันข้างล่างกันละกัน
สองคนก็ลงมาคุยกันข้างล่างหน้าอพาร์ตเมนต์ครับ แล้วมารู้อีกทีอ้าว
นายสราวุธโดนแทงบาดเจ็บ และหลังจากนั้นนายกิฟซึ่งเป็นแฟนของนางสาวยามิละ
ก็หลบหนีไปเธอบอกว่าสงสัยแฟนหนูคงทนไม่ไหวแหละ
บุกมาโหวกเวกโวยวายแบบนี้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ก่อนหน้านั้นก็เพิ่งจะมาแล้วมาข่มขู่ด้วยว่า
ถ้าไม่ได้ของคืนเดี๋ยวจะยกพวกมาทำร้าย
แล้วมีขู่ถึงขั้นว่าจะใช้ปืนยิงด้วยครับ
นี่นะฮะหลังเกิดเหตุครับตำรวจลงพื้นที่
หยิบโทรศัพท์มาเลยครับกดโทรหา
ตอนแรกเนี่ยให้แฟนคุยก่อน ให้นางสาวยามีละเป็นคนพูดคุยก่อน ค่ะ
ตำรวจเลยขอคุยต่อครับหยิบมือถือมาแล้วคุยต่อเลยฮะ
ตำรวจก็พูดคุยเกลี้ยกล่อมอยู่นานสองนานจังหวะนี้ครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับพร้อมกับตำรวจสพหนองปลือครับ
ถัดไปประมาณสามซอยเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมพี่มิ้วครับ
เหมือนมัน ในใจมันมีเรื่องเยอะมาก ทั้งแค้นทั้งกลัวทั้งอะไรต่างๆ อืม
เล่าไปแบบนี้ครับบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยหนึ่งเดือน
สราวุธคือคนเจ็บ มายืมเงินเขาสามร้อย เขาก็ให้ยืมไป
ให้ยืมเสร็จปั๊บพอไปทวงว่าได้ยังเงินที่ยืมไปขอคืนหน่อย
เขาไม่มีคืนครับ ซึ่งสราวุธเนี่ยเป็นคนยื่นข้อเสนอเองว่า ค่ะ
ถ้าหากว่าไม่มีตังค์มาคืนให้เนี่ยเอาโทรศัพท์นี้ไปเป็นหลักประกันก็ได้
ไม่โกงหรอกนะแล้วช่วงนั้นเนี่ยกิ๊บก็ไปทวงเงินอีกรอบหนึ่ง
ก็ยังไม่มีเงินให้อีกก็เลยเป็นคนเอาโทรศัพท์มาให้
งั้นเอามือถือเราไปก่อนแล้วกันนายเอาไปก่อนอะ
ได้มือถือมาเสร็จปั๊บกิ๊บบอกว่าจำเป็นต้องใช้เงิน
ก็เลยตัดสินใจเอามือถือของสารวุฒิเนี่ยที่วางเป็นหลักประกัน
ไปจำนำโดยมีใบเสร็จอะไรทุกอย่างนะครับแค่เอาไปจำนำเอง
ยังไม่ได้เอาไปขายถ้าเมื่อไหร่เอาเงินมาคืน
ก็เดี๋ยวจะไปถ่ายถอนแล้วก็คืนของให้ สราวุธเนี่ยทวงเช้าทวงเย็นเลยครับ
เขาบอกว่าอยากได้มือถือคืนอะอ้าวถ้าอย่างนั้นนายเอาเงินสามร้อยมาคืนเราก่อนสิ
แต่เงินก็ไม่มีคืนให้นะ เป็นอยู่แบบนี้ครับ สราวุธไม่พอใจครับ อ้าว ค่ะ
ทวงมือถือคืนเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักทีรอบแรกมาทวงแล้วไม่เจอตัวในกิฟต์
ก็เลยขู่ผ่านแฟนที่บอกว่าเดี๋ยวจะพาพวกมาทำร้ายขู่จะยิง
แฟนรีบกดโทรศัพท์โทรหากิฟต์บอกว่าเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะเธอ
รีบกลับมาที่ห้องพักและจังหวะที่กำลังอาบน้ำอยู่นั่นแหละ
คราวนี้สราวุธกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาทวงก่อนจะเกิดเหตุการณ์ที่
นายสราวุธพกมีดมาด้วย มาและเมาพร้อมกับมีดพอทวงไปทวงมา อืม
อ้าวไม่ได้มือถือคืนเลยชักมีดออกมาครับตัวของกิฟต์บอก
พอเห็นมีดจากฝั่งนั้นปั๊บเขาถีบเลยนะปัดแล้วถีบให้มีดมันร่วง
แล้วไปคว้ามีดมาเพื่อจะป้องกันตัวที่แทงไปเขาย้ำว่า
เขาทำเพื่อป้องกันตัว ลองฟังเพิ่มเติมครับ

เปิดประตูพุ่งเข้ามาอืมแล้วถ้าเป็นของพี่นักข่าวล่ะ

ครับผมก็คือแล้วเมื่อวานทำไมเราถึง

แค่ขอคำปรึกษาผู้ใหญ่ครับแค่นี้ครับ ครับผม ตอนนี้ก็คือยินดีเข้ามอบตัวเนาะ

คือแค่ป้องกันตัวไม่ได้อยากทำร้าย
เพราะว่าฝั่งนู้นตอนที่มาหนึ่งมาเพราะอยากจะได้ของคืนแต่พอไม่ได้ปุ๊บโมโหแล้วเขาเมาด้วยแล้วมีมีดมาด้วย
แล้วฝั่งของสารวุฒิพาเพื่อนมาอีกหนึ่งคนด้วย

ข้อมูลตรงกันกับที่ในกิฟต์ให้ปากคำครับ
ได้ยินฝั่งนั้นบอกว่าให้ออกมาคุยกันเป็นหนี้ก็ต้องจ่ายกิฟไม่
ยอมออกไป แล้วเขาก็กลับไปตะโกนบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาใหม่นะ
จะเอาพวกมายิงให้ตายทั้งห้องเลยก่อนจะวกย้อนกลับมาจริงๆ
แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับ สำหรับผู้บาดเจ็บตอนนี้
ยังคงอยู่ในความดูแลของคุณหมอครับในขณะที่ในกิฟนั้น
ตำรวจคุมตัวไปดำเนินคดีข้อหาพยายามฆ่าแล้วก็ต้องรอผล
การรักษา ของคุณหมอด้วยว่าคนเจ็บนั้นอาการสาหัสหรือไม่
อย่างไร เพราะว่าอาจจะมีผลต่อการแจ้งข้อกล่าวหาดำเนิน
คดีนะครับในขณะที่คนเจ็บเองนายสราวุธคนนี้อาจถูกแจ้ง
ข้อหาเหมือนกันบุกรุกเคหสถานยามวิกาลอ้าวกลายเป็นว่า โดน อืม
คดีทั้งสองฝ่ายเลยครับเนี่ย นั่นน่ะสิคะ